คือบางคนบอกว่าช่วงนี้พี่อ้วนไม่ค่อยเห็นมีงูมีงานอะไร
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีงานนะคุณ
แต่ว่าก็ขอควักเงินบริจาคผ่านบัญชีของพี่บินบรรลือฤทธิ์ด้วยอีกหนึ่งคน
เพราะว่าคุณอ้วนเขาบอกว่ารู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขาเนี่ยนะ
ถึงมือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างแน่นอน
พร้อมกับชื่นชมพี่บินแบบออกหน้าว่าพี่บินเนี่ยนะเหมือนเทวดาเดินดินอย่างที่หลายคนเคยพูดเอาไว้
เพราะว่าเห็นจากการเข้าไปช่วยเหลือสังคมที่ทำมาตลอดหลายต่อหลายปีนั่นเองจ้า
ด้วยความที่พี่เขาทำเพื่อคนที่เดือดร้อนจริงแล้วก็คิดว่าไม่มีการแบบเก็บเข้าตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยแน่นอน
ก็เลยแบบว่าอยากร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วย
จริงเห็นจากคนอื่นเขาว่ากันอะไรอย่างนี้ว่าเป็นเทวดาเดินดินซึ่งผมก็เห็นด้วยแล้วก็เลยอยากจะยกย่องอยากจะ แชร์ให้ทุกคนรู้
เราก็กลัวว่าเงินจะไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้ผมคิดว่ามันถึงแน่นอนแล้วก็เลยแบบ ชื่อพี่เขาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากด้วยร่วมทำบุญไปด้วย
เราก็อยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยอะไรได้ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยจริงถ้าเกิดว่ามีใครเชิญชวนผมไปลงพื้นที่ผมก็ไป